คนนี้ปิดเทอมแล้วก็เลยไม่ได้ไปเรียน

คือแม่ก็มีนะแต่ว่าแม่ไปทำงานข้างนอก

นานทีจะกลับมากลับเข้าบ้านมามาดูลูกหน่อย
รอบนี้คุณผู้ชมนอนกันอยู่ชั้นล่าง
พี่ชายได้ยินเสียงเหมือนไฟช็อตแป๊บ อุ้ย

โอ้โหทุกควันเนี่ยขโมงเลยคุณผู้ชม

นี่ตอนเจ้าหน้าที่เร่งเข้าไปดับเพลิงครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในชุมชนวัดราชบันทม
ตำบลบ่อโพงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่เข้ายากพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งซอยแคบ
เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาอยู่ ยี่สิบ นาทีครับ
คุมเพลิงไว้ได้นี่เก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้ครับ
ถามน้องคนหนึ่งคืออย่างที่บอก

คนแรกชื่อน้องเออายุสิบสามปี
โอ้โหยังร้องไห้อยู่เลยคุณผู้ชมฮะทางขวาเนี่ย
ร้องไห้ด้วยอาการตกใจครับ
เขาก็บอกว่าผมนอนหลับไปอยู่กับน้อง

จู่มันได้ยินเสียงปั๊บเหมือนไฟช็อต

บริเวณชั้นวางเนี่ยก็เลยรีบวิ่งลงมาเลยพาน้องออกจากบ้าน
แล้วหลังจากนั้นไฟก็โหมไหม้บ้านอย่างแรงเลยครับ

น้องก็เล่าไปร้องไห้ไปอยู่เลยนะครับยังอารามตกใจอยู่
แล้วต่อมาครับแม่ของน้องทั้งสองคนเนี่ยคุณแม่วิชุตาก็มาถึงที่เกิดเหตุครับ
มาถึงปุ๊บกอดก่อนเลยนี่อุ้มแมวมาด้วย
แม่วิชุตาบอกว่าอ๋อแม่ทำงานอยู่ใกล้บ้านนี่แหละ
ปกติตอนกลางวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะ
เพราะว่าลูกจะออกไปโรงเรียนแต่ช่วงนี้ลูกปิดเทอม

แม่ก็กลับเข้ามาดูลูกบ้างเป็นระยะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเพิ่งออกไปทำงานได้ไม่กี่ชั่วโมงเอง
เพื่อนบ้านโทรมาบอกโอ้โหนี่เพื่อนบ้านดีเหลือเกิน
โทรมาบอกแม่ว่าบ้านแม่ไฟไหม้
แม่ก็เลยรีบกลับมาดูไหม้ทั้งหลังแล้ว
นี่ครับคุณผู้ชมแต่ตัวโครงบ้านอะไรยังยังพออยู่ได้นะ

โชคดีที่สุดก็คือลูกทั้งสองคนไม่เป็นอะไร
แมวแมวที่บ้านเลี้ยงไว้สิบเอ็ดตัว

ไม่รู้วิ่งตะเลิศไปอยู่ไหนหรือว่าโดนไฟคลอกตายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เดี๋ยวตำรวจจะประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานครับมา
มาตรวจสอบก่อนเพื่อหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป

ไฟเหมือนจะไหม้บริเวณปลั๊กทีวีนะครับ ครับ